ที่จังหวัดชุมพรค่ะมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ
แล้วก็มีอยู่จังหวะหนึ่งมีรถกระบะคันหนึ่ง
กำลังจะขับรถเข้าหมู่บ้านถูกน้ำซัดนี่ยังเคราะห์ดีนะคะ
ที่คนในรถหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูครับพาไปดู อันนั้นอันนั้นคือรถทีมงานนะครับ รถทีมงานที่จะมาดูต้นทาง ครับนะครับน้ำแรงมาก อันนี้คือบนยอดเขาพระโต๊ะนะครับ
น้ำเชี่ยวมากดูสิคะแล้วดูรถกระบะโอ้โห
คือต้องสละรถทิ้งรถ

คนในรถต้องรีบออกมานะคะนี่ยังดีคนขับคนที่อยู่ในรถออกมาได้ทัน
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับเจ้าของคลิปนะคะ
นายธนวัฒน์กลิ่นเกษรวิทยากรอิสระเจ้าของคลิปติ๊กต๊อกอันนี้
ก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านทับขอนที่ตำบลปากทรงอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
ตอนนั้นเนี่ยสามคนค่ะกำลังขับกระบะเข้าไปในหมู่บ้านจะไปเจอลูกค้า
อยู่มีน้ำป่าค่อยไหลค่อยไหลมาท่วมถนนตอนแรกมันไม่แรงแบบนี้นะคะ
นาทีเดียวอะ โอ้โห ท่วมแบบรถไปไม่ได้เลย นาทีเดียวคือแป๊บเดียวจริง
มาแรงแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะแล้วไปแบบ กระแสน้ำปะทะกับหน้ารถ
ไปต่อไม่ได้จริงค่ะสามคนนี้ทิ้งรถออกจากรถหนีไปบนที่สูงข้างทาง
แล้วกระแสน้ำซัดรถไหลไปตามน้ำเรื่อยนะคะ
แต่ยังดีมันไปหยุดถึงมันจะมีร่องข้างทางไปหยุดอยู่ตรงนั้น
เจ้าของคลิปกับเพื่อนก็ต้องรอน้ำลดสองชั่วโมงประสานรถยก
มายกรถกระบะไปซ่อมที่อู่ เคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรค่ะ
น่ากลัวจริงจริงเนอะ จังหวะวินาทีต้องตัดสินใจนี่ต้องทิ้งรถก่อนนะฮะ ใช่ค่ะ